ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรีหน่อยนะคะคนร้ายค่ะบุกเดี่ยวไปจี้
ชิงทองที่ร้านทองนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ต้องรีบลง
พื้นที่เลยค่ะไปตรวจสอบนะคะปรากฏว่าครั้งนี้เนี่ยได้ไปหลายรายการเหมือนกันนะ
ใช้ปืนนะคะ ไปเอาทองมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดทองที่คนร้ายลายนี้เนี่ย
ได้ไปเนี่ยมีกี่รายการอะไรบ้างนะคะ
เจ้าหน้าที่สพแหลมชะบังค่ะตำรวจต้องลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่ศรีราชาชนบุรีไปตรวจสอบค่ะตอนที่ตำรวจไปถึงนะพนักงานร้านนะคะสามคน
ยังอยู่ในอาการตกอกตกใจเลยอะไปดูกล้องวงจรปิดเช็คสิว่า
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเป็นผู้ชายค่ะ
ลักษณะผอมสูงสวมเสื้อยืดสีขาวสวมเสื้อคลุมสีเทา
ยี่ห้อไนกี้ทับอีกชั้นหนึ่ง สวมกางเกงยีนขายาว ครับ
รองเท้าแตะสะพายกระเป๋าด้านข้างสีดำที่ที่ฉันต้อง
บอกละเอียดเนี่ยคืออยากให้รู้นะคะช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ด้วยนะคะใครเห็นเนี่ยก็แจ้งตำรวจได้ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วคนร้ายรายนี้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาดนะคะ
จี้พนักงานแล้วก็กระโดดข้ามตู้โชว์ทอง
กวาดสร้อยคอทองคำแล้วก็รีบวิ่งหลบหนีไปนะคะ
หลบหนีไปตามถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าพัทยา
ไปตรวจสอบความเสียหายพบว่าในตู้เก็บสร้อยคอเนี่ย
เป็นทองคำหนักหนึ่งสลึง สร้อยคอทองคำหายไปทั้งหมดสามสิบสามเส้น
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังออกไปติดตามหาตัวคนร้ายนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะรู้เบาะแสบ้างแล้ว
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มากกว่านี้

อย่างไรก็ตามค่ะมีการสอบปากคำพนักงานทั้งสามรายที่อยู่ในร้าน
รวมถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
คือไปดูเนี่ยคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมาซุ่มดูร้านทองแห่งนี้สักระยะเนี่ย
มาดูรัดเราก่อนแล้วแหละก่อนที่จะมาก่อเหตุดังกล่าวนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่เห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายแบบนี้เนี่ย
แจ้งเบาะแสคนร้ายได้นะคะที่สพแหลมฉบังค่ะ